ตอนนี้มีเสียงจากคุณพิธาด้วยใช่ไหม?

คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลครับเอาไปฟังหน่อยฮะ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจนใต้นะครับมากขึ้นทุกวันทุกวันที่เราหาเสียงและเรายังมีเวลาพอนะครับยังมีเวลาพอจนถึงวันเลือกตั้งที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่

การยอมรับของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำให้ประเทศมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าในที่สุดจะได้รับโอกาส ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในที่สุด ครับตามยุทธศาสตร์เลยครับ
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต
สำหรับการเมืองดีที่ทำได้ในร้อยวันแรก
ก็คือการทำประชามติให้มีการทำรัฐธรรมนูญใหม่แทนรัฐธรรมนูญ
หนึ่งร้อยวันแรกนะครับ

ความเท่าเทียมในการเปลี่ยนสินค้าการเกษตรให้เป็นผลิตภัณฑ์ให้เป็นสุรา
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณส่งคุณสิริ กัญญาตันสกุลไปเป็นรัฐมนตรี
คลังแก้กฎกระทรวงทำได้ภายในวันเดียวนะครับก็สามารถที่จะทำได้เลย
การกระจายที่ดินก็สามารถที่จะทำได้บางประเภทนะครับที่ทำได้เลย
ส่วนเรื่องของมีอนาคตก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
แล้วก็กองทุนพัฒนา
นี่ก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับจากพรรคก้าวไกล
ก็มาพูดถึงนโยบายนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการยื่นใบสมัคร
ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีรายชื่อหรือว่ารายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับคุณรังสิมันโรมด้วยนะ
ตอนนี้ไปประจำอยู่ที่นครราชศรีมา
ใช่ค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านหลังเนี่ยนะคะด้านขวามือของคุณพิธา
ก็คือหมอเก่งวายโยนั่นเองนะคะ ครับซึ่ง
ส่วนจุดยืนทางการเมืองที่เมื่อวานที่ผมได้ถามคุณพิธาไปก็
จะชูนโยบายก้าวข้ามความขัดแย้ง
แต่คุณพิธาก็ยืนยันครับ

จะไม่ร่วมงานกับพักที่เคยมีความเกี่ยวข้อง
แล้วเมื่อวานที่มาร่วมรายการกับเราตอนเช้านั่งกับพี่เบิร์ต

คุณกรจาติกาวนิชชาติพัฒนากล้า
ก็มีบางส่วนนะที่เป็นนโยบายแล้วสอดคล้องกันด้วย
ก็มีการชื่นชมนโยบายซึ่งกันและกัน
เหมือนกับเมื่อวานเป็นการจัดเวทีดีเบตแบบย่อมค่ะคุณผู้ชม
แต่เรื่องสีสันบรรยากาศเวทีดีเบตสี่ภาคแบบจัดเต็ม
ต้องติดตามที่ไทยรัฐทีวีเท่านั้นนะคะ